ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้ำตก
ห้วยติ๊กชูที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดหน่อย

ไปดูนะฮะว่าเขาเห็นเหตุการณ์อะไรเนี่ย
ระหว่างที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกำลังรุมทำร้ายกันอยู่

มันจะมีเสียงเหมือนกับทุบขวดด้วย
คือผู้หญิงคนนี้เขานั่งกอดแล้วก็เอาตัวบังผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้นะฮะ
ค่ะแต่กลุ่มที่ไปรุมทำร้ายเนี่ยไม่สนเลยนะคะ
แน่เนี่ยที่ไปรุมเตะรุมต่อยเขาเนี่ยมีอยู่สามคนด้วยกันนะ
เป็นผู้ชายสามคนเราทำชื่อไว้ให้หมดแล้วนะฮะ

คือถามว่ามีคนอื่นอยู่ไหมมีนะฮะ
มีนักท่องเที่ยวมีคนมาเที่ยวน้ำตกคนอื่นอยู่นะครับ
นี่คนอื่นนี่เห็นไหมเขาต้องมาช่วยดึงแล้วก็ช่วยห้ามกัน
ขวดเป็นปากฉลามที่แรกจะไปแทงเขาด้วยนะ
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับมันเกิดขึ้นแบบนี้จริงครับ
โอ้โหนี่ฮะคือตรงนี้เนี่ยคือโขดหินที่น้ำตก
ห้วยติ๊กชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
เกิดอะไรขึ้นคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปเจอผู้หญิงคนนี้นี่ฮะที่เธอร้องกรี๊ดแล้วก็เอาตัวบังผู้ชายไว้อีกคนนึง ค่ะ
แต่ก็โดนไปด้วยเนี่ยครับปรากฏเธอโดนหนักกว่าผู้ชายอีกนะฮะใช่
คุณจิรายุเนี่ยไปคุยด้วยนะครับคุณจิรายุทธ์บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้สมมุติว่าชื่อน้องน้ำตาลกันแล้วกันนะ
เธอบอกว่าไอ้เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยคือเหตุการณ์วันที่สองกันยายนที่ผ่านมา
วันนั้นเธอนัดกับเพื่อนไปเล่นน้ำตกห้วยติ๊กชูด้วยกันนะ
ที่เห็นผู้ชายคนนั้นที่เธอเอาตัวบังเอาไว้เป็นเพื่อนรุ่นน้อง
ซึ่งตอนที่กำลังเล่นน้ำตกกันอยู่เนี่ย มีในเบิร์ตในบิ๊กในแดน
ก็คือผู้ก่อเหตุทั้งสามคนนะครับซึ่งหนึ่งในกลุ่มเนี้ย
หนึ่งในสามเนี่ยคือในเบิร์ตเนี่ย คือคนที่เธอเคยคบหาด้วยแล้วก็เลิกกันไป
นี่นะฮะในเบิร์ตเนี่ยพอเห็นเธอมากับรุ่นน้องผู้ชาย
เดินเข้ามาหาเลย บอกนี่แฟนใหม่เหรอ เธอก็ตอบกลับไปว่าอ๋อไม่ใช่รุ่นน้องที่รู้จักกัน
หลังจากนั้นในเบิร์ตซึ่งเคยคบกับเธอแล้วเลิกกันไปแล้ว
เดินกลับไปหากลุ่มเพื่อนของในเบิร์ตผ่านไปไม่ถึงห้านาที
มีในบิ๊กเพื่อนในเบิร์ตวิ่งเข้ามาต่อย รุ่นผู้ชายรุ่นน้องของเธอเลย
พอเธอเห็นเนี่ยเธอก็เลยเอาตัวไปบังเอาไว้แล้วพยายามตะโกนบอกว่าน้องคนนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ได้เป็นแฟนกันอย่าไปทำอะไรเขา แต่บิ๊กไม่ไปฟังเลยนะฮะ
ไม่ฟังเลยยังเตะยังต่อยอยู่เบิร์ตกับแดนก็เข้ามาอีก
กลายเป็นสามคนครับแล้วก็เห็นเหมือนกับในคลิปเธอบอก
เธอก็พยายามร้องตะโกนนะแต่สามคนนี้ก็ไม่หยุด
เตะทั้งต่อยถีบเธอเข้าไปด้วยนะครับ แล้วเธอบอกว่า
มีการไปหยิบขวดเบียร์ฟาดกับพื้น
เพื่อจะทำเป็นแบบขวดปากฉลามเพื่อจะเอามาแทงด้วย
โชคดีตอนนั้นมีคนมาห้ามกันไว้ทันนะ
แล้วพวกนี้มันก็พากันหลบหนีไปค่ะรุ่นน้องเธอบาดเจ็บเล็กน้อย
นะเพราะว่าเธอเนี่ยใช้ตัวบังเอาไว้ส่วนตัวเธอเนี่ย
เตะเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปที่มือด้วย
จนกระดูกที่มือเนี่ยข้อที่สี่นี่หักนะฮะ
ต้องเข้าเฝือกนะครับท่านผู้ชมครับส่วนตามตัวของเธอเนี่ย
เต็มไปด้วยร่องรอยฟกช้ำจากการถูกเตะถูกถีบนี่เห็นมือไหม
คือโดนหนักกว่ารุ่นน้องผู้ชายคนนั้นอีก
ค่ะ กะว่าเอาตัวบังแล้วเนี่ยผู้ชายจะไม่กล้าทำผู้หญิงโอ้โหมันเตะมันต่อยไม่ยั้งเลย
ส่วนในกลุ่มนี้เนี่ยเราเจอนะฮะท่านผู้ชมครับเขาว่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ เธอบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
กลุ่มผู้ก่อเหตุได้มาหาที่บ้านมาขอเจรจากลายเกลี่ย
เธอบอกว่าตอนนั้นน่ะเธอเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องข้อกฎหมาย
แล้วไม่อยากไปขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักเพราะว่าเธอมีลูก
อายุแค่ขวบเดียวที่ต้องดูแลอีกไม่มีหลักฐานจะไปเอาผิดอะไรด้วย
คือตอนนั้นเธอไม่รู้ว่ามีคนถ่ายคลิป เธอไม่รู้ว่ามีคนเห็นแล้วถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เธอก็เลยเอาถ้าอย่างนั้นเรียกค่าเสียหายสามหมื่นบาท
กลุ่มผู้ก่อเหตุบอกขอเหลือสองหมื่นสองพันบาทได้ไหมแล้วผ่อนจ่ายสองงวดนะ
ตกลงกันไม่ได้สุดท้ายเลยต้องไปโรงพักไปถึงโรงพักเนี่ย
ตำรวจเขาก็เป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยให้ กลุ่มคนที่ก่อเหตุขอต่ออีกนะ
คือคือตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่า ทีแรกสามหมื่นเขาบอกสองหมื่นสองไปถึงโรงพักนะ
ขอต่อเหลือหมื่นห้านะหมื่นห้าแล้วต้องจ่ายสดทันทีนะเธอบอก
แต่พอจะจ่ายจริงเนี่ยขอลดอีกหมื่นนึงอีกนะเหลือหมื่นนึงอีก
สุดท้ายเธอไม่ยอมก็ไปจบที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะฮะ
เธอบอกว่าอ้าวหมื่นสองเธอก็ตกลงยอมรับค่าเสียหาย
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีคนมีหลักฐานถ่ายคลิปเอาไว้
แต่ตอนนี้เนี่ยเธอบอกว่าพอเห็นมีคนเอาคลิปไปแชร์ นะ ค่ะ
เธอจะต้องไปขอไปปรึกษาญาติญาติก่อนว่าจะเอายังไงต่อ
เพราะว่าตอนนี้เราได้หลักฐานมาแล้วได้หลักฐานที่สามารถเอาผิดพวกนี้ได้แล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอรู้ในใจอยู่แล้ว
มันเป็นการกระทำที่มันเกินกว่าเหตุเกินไป
ทำร้ายร่างกายเธอแบบโอ้โหจนเจ็บหนักขนาดนี้
ไม่ทันหนูก็เลยกันขยมไว้เลยค่ะ คือบังไว้เลยคือเอามือบังแล้วก็เอามือกอดไว้อย่าง
ค่ะเตะอย่างเดียวไม่ยั้งเลยค่ะใช้เน้นเท้าเน้นเตะเขาคงไม่คิดว่า
มีผู้หญิงบังมั้งคะเขาก็เตะอย่างเดียว เขาเห็นไหมว่ามีหนูบังอยู่อะ
เห็นค่ะเพราะหนูบังอยู่ข้างบนน้องน้องผู้ชายคนนั้น
เข้าใจผิดคิดว่าเป็นแฟน แค่นั้นเขา อืมแค่นั้น
ท่านผู้ชมครับส่วนทางฝั่งของผู้ก่อเหตุเนี่ยเราได้คุยด้วยนะครับ
ก็คือตัวในเบิร์ตเลยในเบิร์ตที่เคยคบหากับผู้หญิงที่บาดเจ็บอะ
แล้วเดินเข้าไปถามแฟนใหม่เหรอเขาบอกไม่ใช่แต่ว่าพาพวกมาเนี่ย
รุมทำร้ายเขาเนี่ยนี่ฮะคุณจิรยุทธ์ได้คุยด้วยนะครับ
เบิร์ตบอกว่ายอมรับว่าทำจริงนะสาเหตุเนี่ยก็เนื่องจากเคยคบหากับ
หญิงสาวที่บาดเจ็บแล้วเลิกกันไปทีนี้วันนั้นที่น้ำตกเนี่ย
พอไปเจอเนี่ย ซึ่งไปเจออดีตคนรักมากับผู้ชายคนใหม่เนี่ย
เบิร์ตบอกว่าเบิร์ตยังลืมไม่ได้ เบิร์ตยังลืมไม่ลงนะ
แล้วดื่มเหล้าไปเล็กน้อยก็เลยลงมือก่อเหตุ ช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ตามคลิปเนี่ยเบิร์ตบอกว่าโอ้โหมันชุนละมุนไปหมดเลยพี่นะ
ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับแล้วไม่รู้ด้วยว่าอดีตแฟนสาวเนี่ย
นั่งอยู่ตรงนั้น เบิร์ตบอกเบิร์ตไม่รู้นะฮะ
คิดว่าตรงนั้นมีแต่ผู้ชายคนนั้น
หลังจากเกิดเหตุพอรู้ว่าเอ้าอดีตแฟนสาวเจ็บด้วย
เบิร์ตกับเพื่อนอีกสองคนที่ก่อเหตุเลยไปหาที่บ้าน
แล้วก็มีการไกล่เกลี่ยกันสุดท้ายเนี่ยไปจบที่โรงพัก
ฝั่งของเบิร์ตเนี่ยจ่ายค่าเสียหายให้หนึ่งหมื่นสองพันบาท
มีการเขียนข้อความเป็นลายลักษณอักษร
ให้คนเจ็บให้คนก่อเหตุ
แล้วก็มีคนกลางเนี่ยเซ็นชื่อร่วมกันรับรู้ร่วมกัน
เบิร์ตบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันก็น่าจะจบลงด้วยดีแล้วไม่ใช่เหรอ

แล้วทำไมต้องไปปล่อยคลิปลงโซเชียลด้วย
ทำให้ผมกับเพื่อนเนี่ยเสียหายหมดเลย
ถูกสังคมเนี่ยด่าทอเสียหายหาย ค่ะ
มีการรุมตีเราเราเห็นไหมว่ามีแบบผู้หญิงบังอยู่อะไรพวกเนี้ย ตอนนั้นมันช่วงชุลมุนนะครับใคร

จ่ายครบเรียบร้อยครับ นี่เซ็นสัญญาก็มีครับ ใช่ครับ ทางโซเชียลทางอะไรเขาไม่มาด่ามาอะไรพวกเรา คือเซ็นหมดแล้ว มาโจมตีเรา ใช่ครับ เพราะว่าเราก็เคลียร์อะไรกับรู้เรื่องกับ คู่กรณีอะไรเสร็จหมดแล้ว
แต่น้องน้ำตาลคนเจ็บเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ปล่อยคลิปนะฮะ
เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
พอเขามาขอเจรจาก็ยอมเจรจากลายเกลี่ยสุดท้ายเพิ่งเห็นว่าเออมีคลิปออกมาท่านผู้ชมครับคนที่ถ่าย
คลิปเอาไว้ได้เนี่ยชื่อว่านายอาทิตย์สุขประเสริฐนะฮะเป็นอาจารย์สอนคอมพิวเตอร์
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่ฮะเราไปคุยด้วยนะครับ
คือคุณอาทิตย์เนี่ยบอกว่าถ่ายคลิปได้โดยบังเอิญ
ตอนนั้นเนี่ยก็คือไปเที่ยวอะนะ
แล้วก็กำลังถ่ายภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวแถว
น้ำตกได้ยินเสียงคนร้องมีเสียงขวดแตกด้วย
ก็เลยรีบหันกล้องเนี่ยไปตามเสียงแล้วก็เห็นเหตุชุลมุนตามคลิปเลย
หลังจากเกิดเหตุเลยเอาคลิปออกมาเผยแพร่
เพราะต้องการเตือนภัยสังคมแล้วอยากฝากไปถึงตำรวจ
ถึงผู้นำชุมชนในพื้นที่ด้วย
วัยร่งวัยรุ่นเข้ามาแล้วก็มาดื่มเหล้าอะไรกัน
แล้วก็มาก่อเรื่องทำร้ายร่างกายกัน
ทั้งที่มันคือสถานที่ท่องเที่ยวที่พักผ่อนหย่อนใจ
ที่ที่จะมาดูธรรมชาติสวยๆแต่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่พวกนี้ ตีกันแล้วว่างั้น มองไปเห็นแต่ว่าผู้หญิงที่กอดผู้ชายไว้อยู่แล้วผู้ชายก็โดนยำไอ้ตีก็ตีไม่ได้ดูว่า จะโดนใครนะตีอย่างเดียว
สาวหมัดใส่กันอย่างเดียวแบบ ไม่รู้เรื่องอะ ตีกันอยู่อย่างนั้น มีเพื่อนก็วิ่งก็ไปห้ามมันก็ไม่ฟังนะมันก็ พยายามใส่อยู่ไม่หยุด แล้ว ไอ้ที่โดนตีเนี่ยเขามาทั้ง ญาติเขามีป้ามีหลานลูกหลานเขาเด็กๆอะสองสามคน

เราก็ไปถามตำรวจทางตำรวจสพภูสิงห์นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เป็นเจ้าของคดีนะครับที่จังหวัดศรีสะเกดนะฮะ
คือตำรวจบอกว่าใช่เขามาไกล่เกลี่ยเจรจากันที่โรงพัก
มีผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาด้วยตกลงกันแล้วว่าอ้าวจะจ่ายค่าเสียหายกันไม่เอาเรื่องกัน
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้ แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนทางกลุ่มผู้ก่อเหตุไป
แต่เมื่อมีคลิปออกมาแล้วญาติบอกว่าญาติได้หลักฐานมาแล้ว
จะขอเปลี่ยนเป็นแจ้งความเอาผิดอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดจะแจ้งความเอาผิดก็สามารถทำได้
เพราะนี่เป็นคดีอาญาคดียังไม่หมดอายุความนะครับ
ตำรวจบอกว่าถ้าจะแจ้งความก็มาแจ้งความเพิ่มเติมได้
ค่ะอ้าวนี่ฮะโอ้โหเตะไม่ยั้งเลย
แล้วหลักฐานมันชัดค่ะภาพนี้